เทลเลอร์เฉียวชนกับรถจักรยานยนต์

บริเวณถนนบางนาตราดจังหวัดสมุทรปราการ

ก็ถูกล้อของรถเทลเลอร์คันใหญ่
ทับศีรษะจนเสียชีวิตคาที่นะครับ
ช่องทางคู่ขนานขาออกกิโลเมตรที่ ยี่สิบสาม ตำบลบางเสาธง
อำเภอบางสาวทงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
เป็นอุบัติเหตุรถเทลเลอร์นิสสันสีบรอนหัวลาก
ทะเบียน เจ็ดศูนย์หกหกสามศูนย์ พระนครสิทธิยา
ส่วนพ่วงท้ายก็คือทะเบียน เจ็ดหกสามห้าห้าเก้า กรุงเทพมหานคร
หมายเลขทะเบียน เก้า กไก่ลลิง สามห้าสองศูนย์ กรุงเทพมหานคร
ซึ่งรถก็อยู่ในสภาพพังเสียหายครับ
ส่วนคนขี่รถจักรยานยนต์ก็คือนายอุทิศบัวหลวง
อายุ สามสิบหก ปีชาวจังหวัดพยาว
คนขี่รถจักรยานยนต์ก็เสียชีวิตนะครับนอนคว่ำหน้า
อยู่กลางถนนมีหมวกกันน็อกถูกเหยียบทับ
จนเละเลยละฮะจนแตกเลยล่ะครับ
จากการสอบถามนายสวัสดิ์กอเฮงอายุเจ็ดสิบปี
ชาวจังหวัดพระนครสิทธิยาซึ่งเป็นคนขับรถเทลเลอร์คันใหญ่

ตัวเขาเองขับรถมาตามถนนเทพรัฐในช่องทางขวาสุด
มุ่งหน้ากลับอู่รถที่ซอยวัดบัวโรย
พอถึงที่เกิดเหตุนะครับมีรถบัตรรับส่งพนักงาน

ขณะนั้นเองก็มีรถจักรยานยนต์วิ่งตามหลังมา
แต่ตัวเขาซึ่งขับรถเทลเลอร์อยู่นะ
ไม่ทราบว่ามีรถจักรยานยนต์วิ่งตามหลังมา
เห็นแต่รถบัสที่มันออกมาจากบริษัทนะครับ
ก็เลยมีการไปเฉียวชนนะฮะ จากนั้นนะครับ

ว่ารถเขาไปเฉียวชนหรือว่า รถจักรยานยนต์เสียหลักเอง
ตัวเขาเองเห็นแต่จังหวะที่คนขับขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย
ตกจากรถจักรยานยนต์แล้ว
แล้วก็ตัวกระเด็นมาที่ล้อหลังด้านซ้ายของรถเทลเลอร์ของเขา
แล้วก็ถูกล้อของรถเทลเลอร์ทับศีรษะเสียชีวิตคาที่
นะครับ กลางถนนนะครับ ไม่รู้เหมือนกันไม่ทันเห็นครับ
เข้าล้อหลังอะ อ๋อเข้าเข้าล้อหลังใช่ไหม พี่กำลังขับรถจากไหนไปไหนแล้วเนี่ย ไปกมยี่สาม ไปกม.
สาม แล้วรถมอไซค์
นี่คือว่าเขาพลิกคว่ำเข้ามาหาเราเหรอหรือว่าไง
ในเบื้องต้นนะครับตำรวจสพบางสาวทง

ศพคนขี่รถจักรยานยนต์ไปชนะสูตร
แล้วก็ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุแล้วฮะ
เพื่อหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้
ว่ารถเทลเลอร์เฉียวรถจักรยานยนต์จนเขาล้ม
แล้วก็ทับเขาเสียชีวิตหรือเปล่านะฮะ